ส่วนรายการนี้ถ้าดูแล้วยิ้มแล้วดูดีแน่นอน
ถูกต้องแล้วนะคะรายการโอ้โหไทยแลนด์
ต้อนรับศักราชใหม่ สอง
ขยับเวลาออกอากาศมานิดนึงจากเที่ยงตรงมาเป็นเที่ยงครึ่งทุกวันอาทิตย์นะคะ ครับ
ศักราชใหม่นี้ประเดิมไปเลยเมืองฝนแปดแดดสี่จังหวัดระน อง อ๋อ ระนอง
ก่อนที่จะไปเที่ยวกันพาไปดูที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดระนองกันก่อนนะคะ
นี่คือที่บ้านเทียนสืออายุเป็นร้อยปีนะ
บ้านหลังนี้คือบ้านของพระยาดำรงสุจริตธรรมเจ้าเมืองคนแรกของระนองเลย
ภายในบ้านนะคะก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้ที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ของจังหวัดระนองอีกมากมาย
สภาพสมบูรณ์ด้วยใครชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็ไปชมกันได้นะคะ
เรียนรู้ประวัติศาสตร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะถึงเวลาพาคุณผู้ชมไปอาบน้ำแร่
แช่น้ำร้อนกันที่บ้านพรรัง
ที่นี่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวมาผ่อนคลายท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มาก
สบายตัวสบายใจกันไป
ใครอยากไปเที่ยวที่จังหวัดระนองก็มีที่พักแบบรักโลกรักธรรมชาติมาแนะนำ
ที่นี่คือโตนเพชรกรีเนอรี่กาเดนนะคะ
ที่พักเนี่ยเขามีให้เลือกหลายแบบมีเป็นแบบกระโจมด้วย
ส่วนที่ที่ฉันทำอยู่นี่เขาเรียกว่าโคเกะดามะหรือว่าสวนแขวนแบบญี่ปุ่น

เขาจะมีกิจกรรมรักโลกกิจกรรมน่ารักมีการทำผ้ามัดย้อม
คุณเห็นไหม สวยจัง อ๋อนี่
มีหลากหลายกิจกรรมนะคะให้ร่วมสนุกให้ทำกันในที่พักแห่งนี้
ต้องใช้ความชำนาญเหมือนกันนะคุณนะในการมัดย้อมผ้าต่าง
บางคนบอกมัดไปเถอะเดี๋ยวก็ออกมาสวย
มันยากนะคะคุณสีมันไหลรวมกันหมดเลยนะคะที่ฉันทำมาแล้ว

ว่าจะสวยงามขนาดไหนอยากให้ติดตามอยากให้ดูกันนะคะ
เพราะว่ารายการนี้เราจะนำเรื่องราวดีๆสถานที่ท่องเที่ยวของกินแปลกๆ

เที่ยงครึ่ง เที่ยงค เออเป็นเวลาดีใช่ไหม

ดูตลอดข่าว สิบเอ็ดโมง

แล้วก็ ติดตาม แล้วก็ไปกินน้ำก่อน

ถ้าอย่างนั้นจำกันได้แล้ว